คุณผู้ชมคะที่ชนบุรีค่ะมีคนร้ายเนี่ยนะคะ
ขโมยโอ่งน้ำครับแล้วก็ขโมยแบบใจเย็นเลย
ขโมยขึ้นรถแล้วก็ค่อยหนีไปทั้งที่คนพลุกพลาดนะคะ
แต่โอ่งน้ำโอ่งนี้ไม่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชมครับ
เป็นโอ่งโบราณหายากมูลค่าสองหมื่นกว่าบาท
คุณผู้ชมนี่ค่ะดูโอ่ง ใช่ สองหมื่นกว่าบาทค่ะ เนี่ยเหรอ สองหมื่นกว่าบาทนะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่านรงคุณากรธรรมรงค์เป็นคนโพสต์คลิปนี้นะคะ
ก็จะเห็นภาพคนร้ายที่ก่อเหตุเลยอะค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ยี่สิบสี่ทับหก
หมู่สองตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเมื่อวานนี้นะคะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปคุยกับนายนิทิศคุณากรธรรมรงอายุ สี่สิบเก้า ปี
เป็นพี่เขยของคนโพสต์เขาโพสต์เนี่ยเห็นหมดเลย
คนร้ายก่อเหตุลักษณะไหนยังไงรถก็วิ่งผ่านไปผ่านมา
เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรก็ขโมยขึ้นรถจักรยานยนต์ไปแบบเนี้ย
ไม่รู้ไงแล้วเอาขึ้นรถจักรยานยนต์ดูดิอืม
โอ่งเป็นโอ่งโบราณสีเขียวนะคะอยู่หน้าบ้านสองใบค่ะ ครับ
เขาเรียกว่าโอ่งเขียวไข่กามูลค่าใบละสองหมื่นกว่าบาทนะคะ
คือตั้งเอาไว้ข้างละหนึ่งใบเขาบอกเป็นเคล็ดนะคะ
เรื่องของโชคลาภโบราณเขาบอกว่าให้มีน้ำอยู่หน้าบ้านแล้วจะรวย
ครับ ก็เลยวางโอ่งเอาไว้แบบนี้หน้าบ้านสองใบนะคะ
วันเกิดเหตุเนี่ยคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาก่อเหตุช่วงประมาณสี่ทุ่ม
ใช้เวลาขนโอ่งไปเนี่ยนะคะเพื่อขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขโมยไปเนี่ย
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ นี่ค่ะก็เนี่ยคนร้ายมีความพยายามสูงมากอืม
ใจเย็นมาคนเดียวรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก็เก่าเก่า
แต่มีแรงยกโอ่งอะ ขโมยไปแบบนี้นะคะตำรวจบอกว่า
ก็จะรีบจับตัวคนร้ายให้ได้นะคะเพราะว่าก็มีภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ไม่แน่ใจว่าเป็นมืออาชีพลักษณะที่ว่าคนสั่งมา
ว่าให้มาขโมยองค์นั้นองค์นี้อะไรหรือเปล่าอาจจะพอรู้ว่า
โอ่งก็มีราคาอยู่เหมือนกัน อืมครับ